สวัสดีคุณ ผู้ชม ที่ชมแฟน เพจของไทยรัฐอยู่ณ ขณะนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นการแถ ลงข่าว เกี่ยวกับเรื่องการปิด สะพาน ข้ามแยกรัช โยธิน ที่ มีการ ก่อสร้าง โครงการ รถไฟฟ้า สาย สีเขียวเหนือ ช่วง หมอชิตสะพานใหม่ คูคตนะคะ ที่ สำคัญก็คือ ว่า เราจะมีสถานี ของรฟมอยู่ นะซึ่งจะทำ ให้การ ให้บริการ เนี่ยจะ ด้อยลงไปบ้างว่าต้อง มีการปรับแผนด้วยนะเพราะระดับมันจะคลาด เคลื่อนจากจาก
ซึ่งการจะ เริ่มปิดสะพาน ข้าม แยกรัช โยธิน จะ เริ่มตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะและ เริ่มรื้อจริงๆเนี่ยวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นี้ค่ะแล้วก็มาลงเอยที่ว่า เรา น่า จะ แก้ไขการ จราจร แก้ไข การจราจร เนี่ยอย่าง ยั่งยืนนะฮะโดยที่ อาจจะมี ส่วนที่ทำ
ประชาชนเดือด ร้อน เดี๋ยว ไปฟังแถลงกันก่อนค่ะ
มากขึ้นสักเล็กน้อย นะฮะ แต่มัน มันจบนะฮะ ถ้าโครงการเสร็จนี่มันจบอย่างเรียกว่าอย่างยั่งยืนก็ผลสุดท้ายก็
ว่าเราเลยจำเป็นต้อง ต้องมีการรื้อ ยกเลิกสะพานลอยรัชโยธิน นะฮะส่วนระดับ
ใช้สะพานข้ามแยกรัชโยธินนะคะ
การจราจรช่วงเวลา เร่งด่วนเนี่ยจะสาหัสสากันพอสมควร
ยิ่งถ้ามีช่วงการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือแล้วเนี่ยก็ทำให้ หนักเพิ่มไปอีกนะคะ
แต่ว่าการจะแก้ปัญหาจราจรได้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพื้นผิวถนนบริเวณ ของแยกรัชโยธินนะคะ
โดยมีแผนค่ะว่าจะทำอุโมงค์นะคะ ลอด ใต้สี่แยกนะคะ
ซึ่งจะเป็นฝั่งรัชดานะคะ เส้นนี้ก็จะลอดไป
ส่วนฝั่งที่เป็นพหลโยธินเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นสะพาน ข้ามแยกค่ะ ครับ ก็

โครงการต่างๆ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือสะพานลอยข้ามแยก
ชโยธิน ก็ได้มีการดูรายละเอียดนะครับ
เหตุผลความจำเป็นทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็ท้ายที่สุด
แล้วเนี่ยเป็นก็ได้มีการตัดสินใจร่วมกัน
ว่าจะดำเนินการปรับปรุงสะพานลอยพูดง่ายๆปรับปรุงทางแยกรัชโยธิน
ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือนี่นะครับ ซึ่งเราก็ได้จัดทำ
สารประกวดราคารวมยางตัวนี้เข้าไปอยู่ในโครงการนะครับ แล้วก็ได้มีการประกวดราคา
จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ได้มีการ ลงนามสัญญาก่อสร้างนะครับ
สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ

ว่าจะ อาจจะมีแผนที่ค่อนข้างจะเร่งรัดนิดหนึ่งก็คือจะทำการรื้อสะพานลอยตัวนี้ออกเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนที่แล้ว
นะครับ แต่ปรากฏว่าเนื่องจากว่า มีความกังวลในหลาย ๆ ด้านนะครับ ในเรื่องของการก่อสร้าง
ก็ ก็เลยมีการพูดคุยหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งได้มีการเตรียมการทุกอย่างนะครับ เพื่อให้การก่อสร้าง
จรอะไรต่างๆนะครับก็ท้ายที่สุดก็มาถึงจนวันนี้นะครับ

การปิดการจราจรบนสะพานลอยข้ามแยกรัชโยธินนะครับ
ก็คือในส่วนหนึ่งบางส่วนก็จะมีการ เพิ่มผิวการจราจรนะครับ
โดยการ ปรับปรุงทางเท้านะครับ
นะครับ แล้วก็มีการรื้อย้ายเสาไฟฟ้าที่อยู่ในเขตทางอะไรออกมานะครับ
เพื่อ และซึ่งเราคิดว่า ยกตัวอย่างเช่นจากจากช่องการจราจรเดิม
ประมาณสองช่องนี่ก็จะเพิ่มเป็นประมาณสามช่องการจราจร
ไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องการ ปรับแผนการใช้จังหวะไฟนะครับ
ในแต่แนวทิศทางไม่ว่าจะเป็นแนวพหลโยธินหรืออื่นๆนะครับ
เพราะการเลี้ยวของรถนะครับจากรัชดาอะไรพวกนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับ เราก็คิดว่า เราก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีการเริ่มต้นมีการประชาสัมพันธ์นะครับ
เพื่อที่จะแจ้งข่าวตรงนี้ให้ทางพี่น้องประชาชน
ได้ทราบเป็นการล่วงหน้านะครับว่า
จะมีการปิดการจราจรบนสะพานลอยข้ามแยกรัชโยธินตรงนี้นะครับ
ซึ่ง ภายหลังจากการปิดแล้วเนี่ย ก็จะ
มีความจำเป็นใช้การจราจร
นอกจากนั้นเองเราก็ยังได้ work
ร่วมกับทางบริษัทผู้รับเหมานะครับ
ในการที่จะหาวิธีการก่อสร้าง
รวมทั้งการใช้เครื่องมือที่มัน มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือ
ใช้พื้นที่การก่อสร้างน้อยที่สุดใช้ระยะเวลาการก่อสร้างที่กระชับมากที่สุดนะครับ
จากเดิมที่เรา ที่เราจะปิดพฤศจิกาและงานจะแล้วเสร็จในประมาณปี หกสอง
ตอนนี้เราสามารถที่จะลดระยะเวลาตรงนี้ลงมาเหลือเวลาการก่อสร้างเนี่ยประมาณ สอง ปี
ก็ก็คิดว่าเราก็มาถึงจุดที่เราคงจะต้องเริ่มแล้ว
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็คงจะมา แถลงตรงนี้ให้ทางพี่น้องประชาชน
และทางพี่น้องผู้สื่อข่าวได้รับฟังนะครับว่าเรามีแผนอะไรยังไงจะปิดกันเมื่อไหร่นะครับและขั้นตอนการก่อสร้างมีรายละเอียดอะไรยังไงนะครับครับครับในส่วนของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวในส่วนอื่นนะครับก็เป็นไปได้ตามแผนนะครับ ขอลงรายละเอียดเข้าไปอีกนิดนึงนะคะในส่วนของการปิดการจราจรหรือว่าการ ปิดสำหรับ
การปิดการจราจรนะคะที่จะมีการประเมินก่อน ก่อนที่จะมีการรื้อถอนเนี่ยจะเริ่ม
ตั้งแต่วันอังคารนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง และวันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ แต่จะแบ่งเป็นช่วงเวลานะคะ
ก็คือช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ส่วนในวันพฤหั
สบดีที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า จะเป็นช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ส่วนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ จะปิดเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไป

ยี่สิบ เจ็ดค่ะ แผนการก่อสร้างก็คือว่าเราจะมีการรื้อนะครับสะพานนี้ใช้เวลาการรื้อถึงสองเดือน ถ้าเรารื้อเริ่มรื้อในช่วงปลายเดือนนี้นะฮะ ก็จะไปทำการรื้อเสร็จในช่วงปลายเดือนมกราคม หลังจากนั้นก็ทำการก่อสร้างตัวทางลอดอุโมงค์ตัวใหม่นะครับในเวลาอีกสองปี ก็จะเป็น
เสร็จช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มทำการปิดเนี่ยเราก็มีการปรับปรุงกายภาพเพื่อรองรับ
ให้เพื่อจะบรรเทาปัญหาจราจรไม่ว่าจะเป็นการขยาย
นะฮะผิวจราจรเพิ่มช่องทางจราจร ทั้งสี่มุมของสี่แยกนี่นะครับ ฝั่งละหนึ่งช่องนะครับ
นี่นะครับ ตรงบริเวณปั๊มเชลนะฮะ ห่างจากเชิงลาดประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยบริเวณเชิงลาดทางฝั่งทิศตะวันตกหน้าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย
เดิมมีช่องเปิดอยู่แล้วนะครับ แต่เราเอา barrier คอนกรีตปิดไว้เราก็จะเปิด barrier ตรงนี้
ในช่องเปิดทั้งสองอันที่เราทำเป็นยูเทิร์นเพิ่มเติมเนี่ย ก็การปิดเปิดเพื่อใช้งานเนี่ย

นะครับบริเวณปากซอย สามสิบห้า โดยประมาณ
นะที่ตอนนี้ไม่มีรถถ้าจะไปกลับรถไปกลับที่ปากซอยเสนาซึ่งรถติดมาก

ส่วนฝั่งทิศใต้เราปรับปรุงจุดกลับรถหน้า บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีวรนาถกับหน้ากองปราบนะครับ
ด้านตรงใต้สะพานนะครับ ตรงใต้สะพานรัชวิภา
เราก็ปรับ ขอบทางเท้านะฮะขยายเพิ่มผิวจราจรเพื่อให้กลับรถได้ง่ายขึ้นนะครับ
ฉะนั้นแล้วเราก็เตรียมทำงานทางด้านกายภาพไว้เพื่อจะรองรับพวกนี้ไปอยู่แล้วครับ คุณจิรวัฒน์คะในส่วนของระยะเวลา

รื้อถอนนะคะ ก็คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะคะ
แต่ว่าถ้า ก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจะใช้ เวลาประมาณ สอง ปีค่ะ สำหรับ กรอบ เวลาใน การก่อสร้างนะครับ
เมื่อมีการ ปิดสะพานเพื่อรื้อ
เราจะใช้เวลาในการรื้อสะพานอยู่ในกรอบเวลาสองเดือนนะครับ สอง
เดือนเนี่ยเราก็คาดว่าเราจะไปรื้อสะพานเสร็จ ปรับ
มาณปลายเดือนมกราคมปีปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้วหลังจากนั้นเราจะเร่งรัดกระบวนการก่อสร้าง อุโมงค์
ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาสองปี
ปีนี้ อุโมงค์ทางลอดก็จะแล้วเสร็จ ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ในการก่อสร้างอุโมงค์เพื่อ
เราใช้ทั้ง ปรับปรุงแบบเทคโนโลยีใหม่
วิธีการใหม่ๆที่จะลดระยะเวลา
และการลดการรบกวนผิวจราจร
เราเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุด
ปีครับตัวนี้ก็คือ ให้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้
ความพยายามและกำลังสติปัญญากำลังทรัพยากรทุกอย่าง ที่จะมาทุ่มเทในการก่อสร้างตรงนี้ เพื่อเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดครับ เราคงได้เห็นภาพรวม ค่ะ
ทั้งในส่วนของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหลืองแล้วก็การทำอุโมงค์
โดย การเริ่มรื้อจุดแรกนะคะของสะพานข้ามแยกรัชโยธินเนี่ยก็จะเป็นฝั่งหน้าสน.พหลโยธิน
เสร็จแล้วตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีการ ปิดนะคะทำเป็นวงเวียน นะคะ
ตรงจุดตรงกลางนี่ก็ จะทำเป็นวงเวียนค่ะแล้วก็เอา สัญญาณไฟจราจรนะคะมาติดตั้งไว้นะคะ และของ ทางตำรวจ จราจร นั้นมีความ เป็นห่วงนะครับ และได้ประสานงานกับทาง
เพื่อเป็นการระบายช่องทางเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมีการขยายช่องทางการจราจร
จากเดิม เนี่ย ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่องการ จราจรสองเลน นะคะก็ จะเพิ่มเป็นสามเลน ค่ะ มาโดย ตลอดนะครับ แล้วก็ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเดิมนั้น มีกำหนดจะรื้อไปตั้งแต่พฤศจิกายนปีห้าแปด นะครับ ทางตำรวจ
นั้นทราบดีว่าจุด สะพานลอยข้ามแยกรัชโยธินนี้นะครับ เป็นจุดที่มีปัญหาการจราจรโดยปกตินั้นเยอะมากอยู่แล้วนะครับ
ทุกวันนี้นั้นรถที่จะมาจากหลาย ๆ ทิศทางไม่ว่าจากทางด้านเหนือของกรุงเทพมหานครนะครับ
จะเข้ามาใจกลางกรุงเทพมหานครก็จะผ่านแยกนี้นะครับ มาจากฝั่งธนบุรีนะครับ
จากถนนจรัญสนิทวงศ์ข้ามสะพานพระรามเจ็ดแยกวงสว่างก็จะมาใช้สะพานนี้นะครับ
ทั้งเช้าและเย็นนะปริมาณรถนะครับมีถึงประมาณวันละ สองแสน คันนะครับโดยประมาณ
เราก็ได้ประสานการทำงานร่วมกันนะครับในแบบบูรณาการนะครับ
กับทางกทมนะครับ ทั้งฝ่ายกองโยธานะครับสำนักการจราจรและขนส่งนะครับ
ทางโครงการนะครับรถไฟฟ้านะครับ และก็ฝ่ายผู้รับเหมานะครับ ที่จะปรับผิวการจราจร นะครับ เพื่อรองรับปริมาณการจราจรบนถนนรัชดาภิเษกนี้นะครับ
ทางเจ้าตำรวจนะครับ แล้วก็ทางฝ่ายบริษัทที่ปรึกษาก็ได้พูดคุยกันแล้วว่า
จะลดผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับ
โดย ให้มีการปรับเฟสไฟสัญญาณจราจรที่สี่แยกให้มีความเหมาะสมนะครับ

เพื่อจะรองรับรถให้ผ่านทางแยกไปให้เร็วที่สุด

ประการที่สองก็ จะมีการ เพิ่มจุดกลับรถ
นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับ
การที่สามก็ปรับแนวถนนนะครับจากเดิมสี่ช่องทางเนี่ยแล้วก็ปรับให้เป็นสามช่องทาง
โดยที่เป็นสามช่องทางมาตั้งแต่ต้น
ไม่ให้เกิดลักษณะเบียดเสียดแย่ง ช่องทางกัน
จะทำให้ไม่สามารถระบายรถได้เร็วนะครับ
ในทั้งหมดนี้นะครับ เรามีวางรูปแบบการ ระบายรถ
โดยสัญญาณไฟที่บริเวณทางแยกรัชโย

รูปแบบที่หนึ่งนะครับก็คือ

เลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวาได้ มาจากถนนรัชดา
ก็ตรงไปได้เลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวาได้

นะครับ แต่ถ้าปัญหาไม่

นะครับ ในกรณีที่เปิดรูปแบบที่หนึ่ง

นะครับ ก็ต้องใช้รูปแบบที่สองนะครับก็ปิดช่องทางเลี้ยว
ขวา ในทิศทางนะครับจะไม่ให้มีการเลี้ยวขวานะครับ
ไขปัญหาได้ก็อาจจะมีการปิดถนน
ก็ต้องไปประเมินสภาพปัญหาในพื้นที่

นะครับ แล้วก็จะออกข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจ
กรุงเทพมหานครมารองรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน
เรื่องของ หลักการนะครับ
การแรกที่เราคุยกันก็คือเรื่องกายภาพนะครับ
เรื่องทางกายภาพก็เท่าที่ทางฝ่าย

นะครับและทางกทมได้ดำเนินการร่วมกันมานั้น

นะครับตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา
ส่วนที่สองก็คือเรื่องของระบบบริหารนะครับ
จัดการที่ทางแยกนะครับ เราก็ใช้กำลังตำรวจ
นะครับ แล้วก็การบริหารการจัดการจราจรโดยมอบหมาย
สองนะครับแล้วก็ ศูนย์ควบคุมสั่งการจราจรบ

ให้มีความปัญหาน้อยที่สุด
ยืนยันว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ
ผลกระทบในปัญหาการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ จะเกิดขึ้น นะครับอย่างแน่นอนนะครับ
โดยหลักที่สามก็คือต้องประชาสัมพันธ์นะครับผู้ใช้รถใช้ถนน
ที่อยู่ในบริเวณนี้ที่จะต้องผ่านแยกนี้นะครับ
ให้ได้รับทราบข้อมูลนะครับว่า ทาง กรุงเทพมหานครนะครับรถไฟฟ้ามหานครนะครับและสำนักงานขนส่ง
เนี่ยนะครับได้พิจารณาอย่างดีรอบคอบแล้วว่าจะต้องรื้อย้ายสะพานนี้เพื่อกลับทิศ
ไปสร้างในแนวถนนพหลโยธินขนานไปกับตอม่อของรถไฟฟ้านะครับ
และก็ใช้อุโมงค์ลอดทางแยกในถนนรัชดาภิเษก
นะครับ เหมือนกับทุกๆทางแยกที่ทำมาโดยตลอดวงรอบวงแหวนถนนรัชดาภิเษก
ทั้งฝั่งกรุงเทพมหานครแล้วก็ฝั่งธนบุรี นะฮะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวอย่างยั่งยืนนะครับ เป็น
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ฝ่ายเจ้าพนักงานตำรวจนั้นมีความหนักใจ
เรียนแล้วว่าหนักใจนะครับว่าจะมีผลกระทบมากนะครับ จึงให้มีการทดลองเป็นสามระยะ
ระยะที่หนึ่งนะครับเป็นการทดลองปิดในช่วงเวลาไม่เร่งด่วน
ตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ
เพื่อให้ได้เกิดการรับรู้รับทราบของพี่น้องประชาชน
ว่าสะพานนี้จะเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับจะเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว
แต่ยังเกรงปัญหาผลกระทบที่อาจจะขยายวงกว้าง
นะครับ ก็เลยปิดเฉพาะช่วงเวลาไม่เร่งด่วนในสองวันแรกก่อนนะครับ
ในสองวันต่อไปนะครับ คือวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า
ก็จะเริ่มปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ
ก็เป็นช่วงที่รถเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ไปส่งบุตรหลานเนี่ยครับก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

นะฮะเพราะทุกวันนี้เราได้ประชุมเร่งรัดจราจร
บอกว่าขอให้เคลียร์รถบริเวณหน้าโรงเรียน

ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ซึ่งผมติดตามการปฏิบัติมาโดยตลอด
ก็โดยส่วนใหญ่ก็ทำกันได้อย่างดีนะครับ

ที่นำบุตรหลานมาส่งได้รับความร่วมมือจากโรงเรียน
นน สุริวงศ์นะครับ เจริญกรุงนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณสำคัญสำคัญต่างๆเหล่านั้นนะก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ
ที่สำคัญก็คือเรื่องของการรับรู้ของพี่น้องประชาชน
อันนี้เป็นส่วนที่ทางเจ้าตำรวจเป็นห่วงนะครับ มากที่สุดนะครับ
ก็คงจะต้องขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ
ช่วยช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้เกิดความรับรู้โดยทั่วกันนะครับ
ก็จะทำให้ปัญหาคลี่คลายลงแล้วก็ ไม่มี

ของตำรวจนะครับก็ ขอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
นี่ก็เป็นการแถลงข่าวปิดสะพานข้ามแยกรัชโยธินนะคะ ที่มีการ
ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือนะคะ ช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะ นะครับเท่ากับรถทุกคันต้องติดไฟแดงเหมือนกัน นะครับ สะพาน
ที่จะมาจากทางด้าน สะพานพระรามเจ็ด
พี่น้องประชาชนที่อยู่นั้นจะข้ามมาทำงาน
จะผ่านสะพานพระรามเจ็ดมาจากนนทบุรีมาถึงแยกวงสว่าง
ก็จะเลี้ยวเข้ามาข้ามแยกรัชวิภา
นะครับแล้วก็ข้ามมาที่แยกรัชโยธินนะครับ
ทุกวันนี้ผลกระทบเนี่ยก็ต่อเนื่องไปยังถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ

ต้องมารอไฟแดงที่แยกรัชโยธิน
ในการบริหารจัดการผมได้ประสานกับทางท่าน

การระบายรถให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำ
ได้นะครับ แล้วก็จะประสานกับทางกทมในการปรับ รูปแบบสัญญาณไฟให้สัมพันธ์กับปริมาณรถในแต่ละช่วงเวลาอีกครั้งหนึ่งครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ จะมีการทดลองปิดนะคะ การใช้สะพานข้ามแยก
รัชโยธินนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะคะ
ส่วนวันเสาร์ อัน นี้ จะปิด ทั้ง วันนะ คะสะพานข้ามแยกรัช โยธิน หา ดูได้ นะครับตาม สื่อ เว็บไซต์ของทางร ฟมแล้ว ก็ทางเว็บไซต์ของโครงการได้นะครับก็ก็มี
แล้วก็จะทำการ เริ่มรื้อถอนสะพานข้ามแยกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ครับ อย่างที่ทราบนะ ครับว่า สามารถ
ก็ตามแผนนี้นะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาในการ รื้อถอนนะคะ ราวสองเดือนนะคะ
ก็จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อที่จะ
ข้อมูลที่เราได้รับ ทราบ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะ คะแต่ ว่าถ้า พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะ คะอยาก จะ สอบถามข้อ ก่อสร้างอุโมงค์นะคะที่จะลอดใต้ แยกรัชโยธิน ให้ เสร็จภายใน สองปีค่ะ
เพิ่มเติมหลังจากนี้สามารถที่จะ โดยสะพานข้ามแยกรัชโยธินนะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ
ก็เป็นสะพานที่สำคัญค่ะที่ คนที่ผ่านแยกนี้เป็นประจำนะคะ
จะ ฝ่าการจราจรที่แสนสาหัส นะคะ
ทีนี้เนี่ย ทาง รฟ ม.นะคะ แล้วก็วัน พฤหัสบดี ที่ ยี่สิบสี่ และวันศุกร์ ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะจะปิด ตั้งแต่ เวลา แปด นาฬิกาจนถึงสิบเจ็ด นาฬิกาและหลังจากนั้ นะ คะ ก็ ได้ แนะนำ ในส่วน ของเส้น เส้น ทางที่ ใช้ หลีก เลี่ยง บริเวณ
แยกรัชโยธินนะคะ ก็จะมี ห้า เส้นทางหลักๆนะคะ
ก็คือเส้นทางแรกเนี่ย ให้ใช้ทางเลี่ยง เข้าซอยพหลโยธิน ยี่สิบเอ็ด นะคะ

เส้นที่สองค่ะ ใช้ทางเลี่ยงเข้าสู่พหลโยธินซอย ยี่สิบส
ไปออกซอยวิภาวดี
เส้นที่สามค่ะใช้ทางเลี่ยง ตรง รัชดาภิเษกสี่สิบหกนะคะ
ไปออกซอยพหลโยธิน สามสิบสาม ค่ะ
เส้นทางที่สี่ ไปซอยรัชดาภิเษก สี่สิบแปด และ สี่สิบหกทับหนึ่ง

ซอย พหลโยธิน สามสิบ ไปออกซอย รัชดาภิเษกสามสิบหก สามสิบ สองและ สามสิบค่ะ ทั้งหมดที่อยู่ ที่สำนักงานใหญ่เนี่ยก็ประมาณ เกือบเกือบเจ็ด พันคน นะครับ
ก็ในที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วก็ ทาง บริษัทที่รับเหมาก่อสร้างได้ช่วยให้ข้อมูลแล้วก็ ให้แผนที่เป็นทางเลือกต่างๆ
ซึ่งเราก็ได้ทำการสื่อสารให้กับพนักงานของเรา

กำหนดการที่ปิดสะพานจะเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ทางเลี่ยงในช่องทางต่างๆ จะเป็นยังไงนะว่า นี่ก็เป็
ตัวแทน จากทาง เอส ซี บี นะคะ ถ้า เดินทางมา จาก
ห้าแยกลาดพร้าวควรจะเข้าเส้น ทางไหน บริเวณ ตาม
ถ้ามาจาก สะพาน พระรามเจ็ด ควรจะเข้าเส้นทางไหน อยู่กับ สะพานข้ามแยกรัช โยธิน
ซึ่งนี้เราก็ได้สื่อสารให้พนักงานทราบแล้ว
ดูแลบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพนักงานของเรานะครับ
เช่น เราจะพยายามเพิ่มรถตู้
ที่เป็น shuttle bus วิ่งระหว่างสำนักงานใหญ่
เพื่อจะได้ ให้พนักงานของเราเนี่ย
ก็ ส่วนถามว่าแล้ว มีความเห็นยังไงกับการ
ที่ต้องมารื้อสะพานในครั้งนี้นะฮะ ถามว่าจริงๆก็อาจจะ
มันดีกว่าเนี่ยผมว่าทุกคนก็คงอยากทำแล้วก็ในแง่ของธนาคารก็พร้อมที่จะช่วย สนับสนุนทุกองค์กรในการที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปในทางที่ดีครับ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่ทุกฝ่ายนั้นให้ความร่วมมือกันค่ะ ช่วงนี้เราจะเปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนใครมีข้อซักถาม

นี่ก็คือสะพานข้ามแยกรัชโยธินนะคะ
การจราจรช่วงนี้ยัง ไม่หนาแน่นมากนะคะ

เดี๋ยวขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะเริ่มนะคะ
จะเริ่มรื้อตั้งแต่ตรงนั้นก่อนก็จะมีการปรับ

ในส่วนของ ผิวหน้าของสะพานก่อน และจากนั้นก็จะมีการรื้อถอนพื้นนะคะ ของสะพาน
ฝั่งนี้ก็จะรื้อออกเหมือนกันนะคะ ตามระยะเวลาจากนั้นเนี่ยก็จะเหลือแค่ตรงกลางแล้วล่ะค่ะ
ตรงกลางนี้ก็จะมีการปรับนะคะ ให้ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นวงเวียน นะคะ
แล้วก็ระหว่างที่มีการปิดการจราจรในช่วงแรกเนี่ยก็จะเปิด หนึ่งช่องจราจรนะคะ
ซึ่งตรงนี้ตรงที่เห็นเป็นกรวยนี้นะคะ อยู่ติดกับริมฟุตบาทนะคะ
ตรงนี้ก็ได้เทคอนกรีตทำทางเพิ่มนะคะ เป็นเลนที่สามสำหรับการใช้สัญจร นะคะ
ก็จะใช้เป็นเส้นทางนี้นะคะ เป็นช่องการจราจรที่สามหลังจากที่ปกติเนี่ยมีสอง ช่องทางการจราจรนะคะ
และข้างหน้าค่ะ ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ตรงนั้นนะคะ

ในพื้นที่นี้นะคะก็จะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะคอยดูแล อย่างต่อเนื่องนะคะ
ถามว่าทำไมต้องทำอุโมงค์นะคะ โดยอุโมงค์เนี่ยเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงก่อนว่าอุโมงค์นะคะ
ขออนุญาตนะคะ อุโมงค์นั้นนะคะจะมาตามเส้นแนวนี้ค่ะ
เส้นแนวของสะพานรัชโยธินนะคะ ก็คือจะเริ่มมุดลงนะคะ
ตั้งแต่ตรงนู้นลงมานะคะ ไปออกตรงฝั่งหน้า เอส ซี บี
แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับฝั่งที่เป็นเส้นพหลโยธินนะคะ
ย้อนกลับมาอีกหนึ่งเส้นพหลโยธินฝั่งนี้นะคะ
ก็จะเป็นสะพานข้ามแยกค่ะ ก็จะข้ามจาก หน้าบริเวณตึกช้างนะคะ
ไปยังฝั่งทางนู้นซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ แยกพหลโยธินเนี่ย
ก็จะอยู่ระหว่างสถานี รถไฟฟ้านะคะ
สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ แล้วก็สถานีพหลโยธินนั่นเองค่ะ
ทีนี้ถ้าถามว่าทำไมไม่ทำอุโมงค์ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ
ก็จะติดเสาตอม่อของสถานีรถไฟฟ้านั่นเองนะคะ

ก็คงต้องปรับตัวกันนิดนึงละค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าแยกนี้ถือว่ามีการจราจรที่แสนสาหัส กันมากค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นในช่วงเวลานี้นะคะ สิบหกนาฬิกา วันพฤหัสบดีและวันศุกร์หน้านะคะ
พฤหัสบดีและวันศุกร์หน้าเนี่ยจะมีการปิดช่วง สะพานข้ามแยกนะคะ
เดี๋ยวย้ำกันอีกทีละกัน ก็ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ
จะทดลองปิด สะพานข้ามแยกนะคะ ยี่สิบสอง

ยนนี้นะคะ สิบ
โมงถึงบ่ายสามจะทดลองปิดนะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์
ให้แก่ประชาชนว่าเนี่ยจะไม่สามารถใช้สะพานนี้ได้แล้วนะ
แล้ววันต่อมาค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นะคะ
จะเริ่มปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าทุ่ม
วันที่ ยี่สิบหก ตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะเป็นต้นไปจะปิดรับ
จะปิดทั้งวันแล้วค่ะ แล้วก็

ค่ะ
เดี๋ยวติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ กับไทยรัฐทีวีนะคะ จะมี
การสรุปข่าวอีกครั้งค่ะในช่วงข่าวค่ำไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
แล้วก็ไทยรัฐเจาะประเด็นค่ะสำหรับช่วงนี้เนี่ยขอ